ในสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ที่มันระบาดอยู่ในขณะนี้มันก็อย่างที่บอกกันแหละทุกๆ วันก็บอกกันแบบนี้ว่าทุกๆอาชีพเขาก็ได้รับผลกระทบแต่ก็ต้องปรับตัวอย่างที่จังหวัดสิงห์บุรีไปดูคุณพี่คนนี้เขาปรับตัวแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ค่ะ
ตกลงว่าเขาร้องลิเกทำมาหากินเขาขายอะไรอะ
ดูสิครับโอ้โหนี่มันคนละเรื่องเลยนะฮะ
แต่ก็ปรับเปลี่ยนกันได้แล้วดูสิครับโอ้ตรงคอ
มาลัยนี่แหมแบงค์ร้อยเพียบ เป็นแผงเลยครับ โอ้โห เหมือนกันนะ
นี่คือระดับพระเอกลิเกเลยนะครับ ของคณะวาวกังวาน
เขาบอกว่าได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
หยุดงานต้องถูกยกเลิกการแสดง
การแสดงนั้นแคนเซลไปก่อนนะฮะแล้วก็ต้องผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าส้มตำ
เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครสร้างจุดขายนะฮะทั้งร้องลิเกแต่งกายที่มันวิบวับวิบวับ
เห็นแล้วแสบตาแบบนี้สะดุดตาจริง
ใครผ่านไปผ่านมาเป็นต้องแวะแล้วเขาขายอยู่แถวไหน
เฮ้ยสี่แยกไฟแดงวัดสว่างอารมณ์งานนี้บอกเลยว่าต้องแวะแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ไปถามนะ พี่เดชฤทธิ์จันทโคตรเขาเล่าว่า
เป็นพระเอกลิเกคณะวาวกังวานนั่นแหละแล้วก็ทำการแสดงมามากกว่าห้าปีนี่
ประสบการณ์เหลือล้นนะฮะแต่หลังจากที่โรคโควิดสิบเก้ามันระบาด
ทำให้คณะลิเกไม่มีงานแสดงอีกทั้งพี่แกแกบอกตามตรงเลยนะว่า
แกก็ไม่ได้เรียนหนังสือมาไม่รู้อะไรอื่นเลยนอกจากการแสดงลิเกอย่างเดียวเก่งในด้านนั้น
เราก็ไปด้านนั้นอย่างเต็มที่แต่ทีนี้ในเมื่อลิเกมันเล่นไม่ได้ทำไงดี
นั่งคุยกับคนในคณะแล้วก็พี่สาวแล้วก็คุณแม่
คือด้วยความที่ว่าคุณแม่ของพี่แกเนี่ยเป็นแม่ค้าขายกับข้าวอยู่แล้ว
แล้วพี่เดชฤทธิ์แกเนี่ยมีฝีมือด้านการตำส้มตำ
บอกว่าถนัดมากก็เลยมาเปิดร้านขายส้มตำแบบนี้
โอ้โหบอกเลยว่าได้กำลังใจที่ดีเยี่ยมเพราะอะไร
นั่งนั่งอยู่เนี่ยแม่ยกทั้งนั้น ใช่ไหมเอ้า นี่น่ารักจัง
แม่ยกมานั่งกินส้มตำถึงที่โอ้แต่บอกเลยนะมากันเยอะขนาดนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ
เขามีมาตรการในการดูแลเป็นอย่างดีเพราะว่าได้คุณพี่อสมใจดีมาวัดไข้
และแจกเจลแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าทุกคนแล้วให้นั่งห่างกันนิดนึงนะครับ
เอายังไงซะเป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพในช่วงนี้จริงเลยนะครับ
โหเห็นแบบนี้แล้วอยากจะกิน ส้มตำเอ่ย

จบสั้นห้วนแบบนี้เลย